ข่าวของเรามาเต็มในวันหยุดแบบนี้ทั้งที
ก็เลยขอพาไปดูแขกที่ไม่ได้รับเชิญตัวนี้
บางทีมันก็อยู่บนบกบางทีมันก็อยู่ในน้ำมัน
ก็คือเจ้าตัวเงินตัวทอง
แต่บอกเลยว่ามาทีไรคนอย่างเราเนี่ยหนีทุกทีเลยค่ะ
ไปดูกันว่ามีเรื่องราวดีอะไรมาฝากกันบ้างวันนี้ค่ะ
ตลอดข่าวขำวันนี้เรามีเรื่องราวของแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
อย่างเจ้าตัวเงินตัวทองมาฝากกันเจ้าตัวนี้เนี่ยไปที่ไหนมีวงแตกทุกที
ว่าแต่เขาไปที่ไหนบ้างเนี่ยตามไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่ท่อน้ำเจ้าตัวเงินตัวทองเขาออกไปลาดตระเวนรอบ
แล้วกลับมาพร้อมกับปลาใหญ่หนึ่งตัวจากนั้นก็คาบเข้าไปกินในท่อน้ำอย่างที่เห็นนี่แหละครับ โอ้

ร่างแล้วงานนี้เนี่ยหลีกทางให้เขาเถอะครับ น่ากลัวไม่เบานะเนี่ย ต่อกันที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเราได้ยินเสียงกรีดร้องประหนึ่งมีศิลปินดารามาเยี่ยมโรงเรียน
อยากรู้เหลือเกินครับว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูกันครับ

มาไงครับเนี่ยมาไง
ใครไม่ขนลุกบ้างล่ะครับเนี่ย ยังไงก็ขอเอาใจช่วยคุณครูคนนี้ด้วยนะครับ
ขอให้จับได้เร็วเร็วนะ ปิดท้ายกันที่วัดแห่งหนึ่ง
เจ้าตัวเงินตัวทองเขาก็ขอแวะมาเหมือนกัน
จะแวะไปทำบุญหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ที่แน่เนี่ยการเข้าไปครั้งนี้จะสร้างความโกลหนหรือไม่

โอ้ย

ไม่ใช่พระสงฆ์นะเจ้าตัวเงินตัวทองนี่แหละปะทู
ก็เล่นแอบเข้ามาจะกินปลาในบ่อแบบนี้
แต่งานนี้เนี่ยสรุปว่า

เชื่อว่าตัวเงินตัวทองมาเนี่ยมักจะมาให้โชคให้ลาภก็เลยตั้งชื่อแบบตัวเงินตัวทองอะอย่าไปตีอย่าไปทำร้ายเขาก็พอถ้าเจอผิดที่ผิดทางไงก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับค่ะ